เพราะว่าลุ้นกันข้ามเดือนแล้วสำหรับการกู้ซากกำปั่นเรือขนาดใหญ่
ขึ้นจากลำน้ำโขงที่จังหวัดบึงกาล
วันนี้มีรายงานความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วนะครับ
นี่แหละครับชาวบ้านนับพันคนก็ยังคงรอรุ้นกันอยู่
สำหรับการกู้ซากเรือกำปั่นไอน้ำที่สร้างด้วยเหล็ก
ขึ้นมาจากลำน้ำโขงบ้านท่าไคร้หมู่ห้าอำเภอเมืองบึงกาล
บรรยากาศที่นี่กลายเป็นคุณสถานหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว

เพราะว่ามีคนมารอชมรอลุ้นกันทุกวันไงคุณ
ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็มาตั้งแผงขายของด้วย

แล้วก็เขาบอกว่าลุ้นการกู้ซากเรือ
มาตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนและที่เจ้าหน้าที่ทำการอยู่นะครับ

แล้วก็พื้นที่ริมตลิ่งชื้นแฉะไปด้วยน้ำฝน

แต่ชาวบ้านจำนวนมากก็ยังรอดูแบบสู้ไม่ถอยเหมือนกัน
ซึ่งครั้งแรกนะฮะทีมงานสามารถดึงเรือ
ขึ้นมาจากลำโขงได้เกือบข้อนลำแล้วอย่างที่เห็น
จากตัวเรือมีความยาวถึง ยี่สิบห้า เมตร สูง สาม เมตร

ไม่มีพื้นที่รองรับตัวเรือนะครับ
ก็ต้องใช้รถแบ็คโฮลขุดดินริมตลิ่งออก
ให้เป็นทางลาดเอียงที่ไม่ชันมากนัก
เพื่อปรับให้เป็นพื้นที่ในการจอดเรือได้
เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าทำงานหนักอยู่พอสมควรนะฮะ
ต้องฉีดต้องล้างโครนออกแบบนี้ด้วยนะครับ
โดยผู้ใหญ่บ้านท่าไคร้พ่อผู้ใหญ่วีระแก้วเทพ
บอกว่าวันนี้ต้องใช้รถแบ็คโฮ๓คัน
เคนขนาด ยี่สิบห้า ตันอีกถึง สอง คัน
จึงสามารถลากเรือกำปั่นไอน้ำหนักประมาณ สามสิบ ตันขึ้นมาได้
เนื่องจากในตัวเรือโดยเฉพาะส่วนหัวช่วงหกเมตร
มีทรายกลบฝังแน่นอยู่
ก็ต้องฉีดน้ำละลายทรายคุณไม่งั้นหนัก

แล้วก็ต้องดูดทรายแล้วก็น้ำออกเกือบทั้งหมด
จึงจะลากเรือขึ้นฝั่งได้ทั้งลำนะครับ
ส่วนสมบัติที่มีค่าที่ตอนแรกหลายคนลุ้น
ข้างในจะมีสมบัติอยู่ในเรือหรือเปล่า
ตอนนี้ทางพ่อผู้ใหญ่บอกว่าก็คาดว่ายังติดอยู่ในเรือ

สรุปแล้วนะฮะไม่พบอะไรที่เป็นสมบัติพระสถานเนี่ยนะครับ
พบเพียงลูกระเบิดเก่าสามลูก
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่นำไปทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับ

คาดว่าน่าจะเป็นกระดูกฟันแล้วก็เชิงกรานของมนุษย์

ก็จะนำเรือขึ้นไปเก็บไว้ที่วัดโพธาบราม
หรือว่าวัดหลวงพ่อพระใหญ่
และจัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับฝรั่งสองสามีภรรยา
ที่ยอมสละชีวิตจมน้ำตายไปกับเรือกำปั่นลำนี้นะฮะ

ว่าเรือลำนี้ใช้ประโยชน์อะไรมาก่อนนะครับ
แล้วก็มีประวัติมีความสำคัญอย่างไรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นของโบราณของหายากนะฮะ
ก็ลุ้นกันต่อ ค่ะ ใช่นะครับ